ถ้าพูดถึงชื่อของแจ็คหมา
เชื่อว่าน้อยคนที่จะไม่รู้จักเขาเพราะว่าหลายคนยกให้เป็นทั้งไอดอล
ยกให้เป็นทั้งแรงบันดาลใจแล้วก็ยกให้เป็นแบบอย่างในเรื่องของการทำธุรกิจและการใช้ชีวิต
เมื่อวานนี้ค่ะได้ไปพบกับนายสมคิตจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรี
เพื่อเยี่ยมคารวะแล้วก็หารือกันเกี่ยวกับความร่วมมือด้านเศรษฐกิจ
ยืนยันนะคะว่าเขาไม่ได้อยากจะลงทุนในไทย
รองนายกรัฐมนตรีบอกเลยนะคะว่าการหารือครั้งนี้เนี่ยนำไปสู่การจัดตั้งคณะทำงานขึ้นมาสองคณะ
นอกจากนี้นายแจ็คหมายังได้ขึ้นเวทีบรรยายพิเศษในหัวข้อเกี่ยวกับการส่งเสริมผู้ประกอบการในยุคโลกาภิวัตน์ด้วย
เป็นการพัฒนาการซื้อขายสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ สามารถรับรู้ความต้องการของลูกค้าได้ ก่อนที่จะไปลงมือเพาะปลูกค่ะ
ยืนยันเลยนะคะว่าภายใน ห้าถึงสิบ ปีหลังจากนี้ เกษตรกรไทยจะสามารถขายสินค้าผ่านช่องทางนี้ไปได้ทั่วโลกค่ะ